คุณผู้ชมค่ะมาพูดเรื่องสวยงามในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า
หลายคนชอบตั้งคำถามแล้วก็สงสัยกันว่า
วันนี้มีเคล็ดลับคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยทำตามกันแล้ว
ไม่รู้จะสวยเหมือนดาราหรือเปล่านะคะ
อย่างคนแรกเลยพี่อ้ำพัชราภาไปดูสิคะ
เวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีเขาก็สวยเขากินอะไรกันเนอะนะคะ

คนแรกก็ซุปตาตลอดการพี่แจ๊คดูเมนูที่เขากินสิ
แม่ขอเมนูชิวค่ะทุกคนเข้าได้นะ
แต่ก็ไม่ทิ้งความจัดจ้านค่ะน้ำตกแบบข้นคลัก
ที่สำคัญค่ะแอสเซอรี่ที่สาวทุกคนนะคะ
ขยาดกลัวแต่อดใจไม่ไหวค่ะ
อย่างกากหมูแคบหมูเนี่ยโอ้โหพี่อ้ำโรยรัวเลยค่ะ
แบบไม่ต้องแคร์แครอรี่นะคะ
แถมตบท้ายด้วยเมนูอะไรรู้ไหมคะของโปรดเชอรี่ค่ะ

เดี๋ยวไปดูพี่อ้ำเขากินเขากินจริงไม่ได้ถ่ายรูปเฉยนะ

เป็นไงพี่แจ๊คเทกากหมูรัวแล้วก็สูบเข้าไป
นะคะสำหรับชาไข่มุกดูดให้เต็ม
กินไปแล้วก็เต้นไปตามเพลงมากเลยนะคะ

ต่ออีกแม่นึงค่ะแม่ชมพู่อารยาของหม่ำเป็นเมนูอาหารสไตล์ญี่ปุ่น
แจ๊คนี่ซาซิมิเนื้อปลาต่างมาแบบบ็อกเซตไฮโซปลา
แต่ไม่รู้ว่าแม่ชมจะได้กินหรือเปล่าเพราะว่าในคลิปเนี่ยคุณผู้ชม

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิด
ค่อยๆเปิด อู้

คนสุดท้ายค่ะสวยไม่แพ้ใครเลย
แล้วก็กินเก่งเหมือนกันนะสำหรับน้องยายาอุรัสยาค่ะ
ไอศครีมแท่งดูจากภาพก็น่าจะเป็นรสอะไรนะ

หลายคนบอกว่าเป็นแบบชานมไข่มุกหรือเปล่า

ต้องไปถามยาย่านะคุณผู้ชมนะก็นี่เป็น

แล้วก็เวลาอยู่บ้านบางทีเขาก็กินเมนูไทยนะ

ย่าเขาก็ทานเหมือนกันนะจ๊ะแบบนี้โอ้
เห็นเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งแบบนี้น้องชอบอาหารไทยนะคะ
เนี่ยคราวหน้าจะได้มีคำตอบเวลาเขาถามพี่แจ๊คไงว่าว่ากินอะไรถึงสวย

กินตามคุณอ้ำพัชรภาแต่หน้าออกมาเป็นแจ๊กกะลีนอันนี้แซวเล่นนะคะ